สร้างพื้นที่สร้างความสุข ยังอยู่กับเกมต่อชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญที่จะมาฟังคำตอบไปพร้อมๆกันว่าครอบครัวของน้องฮายจากจังหวัดสุรินทร์จะสามารถได้เงินทุนไปต่อชีวิต
กับการตอบคำถามได้กี่ข้อนะครับถ้า
ตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่นบาท ตอบถูกสามข้อ
รับหนึ่งแสนบาท ถ้าวันนี้โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
มันเป็นช่วงวินาทีที่ต้องลุ้นจริง

ถ้าพร้อมแล้วมาฟังเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

ก้อยมีเหรียญสิบบาท

และเหรียญยี่สิบห้าสตางค์

น้องฮายเลือกตอบตัวเลือกที่สาม

คำตอบที่ ถ้าถูกข้อแรกก็ ห้าพัน บาทนะครับ

รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
ข้อแรกผ่านไปถือว่ายังเหลืออีกสามข้อ

ยังมีโอกาสลุ้นเงินล้านแน่ในวันนี้นะครับ
เฉลยข้อต่อไปเลยดีกว่าครับ
ถ้าอย่างนั้นมาฟังเรื่องเพลงเด็กครับ

หน้าที่ของเด็กข้อใด
ไม่ใช่หน้าที่เด็กดีของเพลงนี้

ถ้าถูกข้อนี้หนึ่งหมื่นบาท

ประหยัดอดออมอยู่ในข้อที่แปด

เพราะว่าเรามาแค่ครึ่งทาง

เงินหมื่นและเงินแสนอยู่ในตอนนี้นะครับ

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง อำเภอรัตนบุรีครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือข้อใดต่อไปนี้
ไม่ได้อยู่ในคำขวัญของอำเภอรัตนบุรี
ตัวเลือกที่สองค่ะหาดยาวค่ะ
คุณแม่แอนนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่สองหาดยาว

รัตนบุรี
เมืองพ่อศรีนครเตา พระเจ้าใหญ่วัดเหนือ งามเหลือพระโพธิ์ศรีธาตุ
ใสสะอาดห้วยแก้ว เพลิดแพร้วผ้าไหม ขนมจีนถูกใจ
บุญบ้างไฟตระการตาชาวประชาน้ำใจงาม
ไม่มีหาดยาวอยู่ในนี้
ถูกครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บา
มาลุ้นข้อต่อไปครับเงินแสนจะได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องนี้ครับ
ในเรื่องจังหวัดสุรินครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือคนที่มีชื่อเสียงต่อไปนี้ใครไม่ใช่คนสุรินทร์

ซึ่งคุณพ่อก๊อฟ เลือกตัวเลือกที่สาม ปวีณาทองสุข

ผิดนะครับ ไปครับวินาสุริน
แนนมณีวันไม่ใช่คนสุรินทร์นะครับ

พิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี
สรุปเงินรางวัลในครอบครัวของน้องฮาย
ที่ได้กลับไปต่อชีวิตในวันนี้นะครับ
ทำได้สองข้อก็คือหนึ่งหมื่นบาทครับ

อยากจะเอาเงินตรงนี้ไปต่อชีวิตในด้านไหนก่อนล่ะครับ

คืออย่างน้อยก็ได้ในส่วนที่ว่าปิด
ไม่ให้มันแบบเขาเรียกอะไรอันตรายน้อยที่สุด
ให้มันอันตรายน้อยที่สุดสำหรับลูก
อย่างน้อยเราก็ได้ฝ้าเก่า
ไปซื้อฝ้าเก่าเข้ามาแปะ
พอที่จะบังลมบังฝนให้ลูกก็ยังดีค่ะ ค่ะ

เพราะคุณาลัยซึ่งเป็นบริษัทพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยครับ
เห็นเรื่องราวชีวิตของครอบครัวของน้องฮาย

แล้วก็มีความประสงค์อยากจะต่อเติมบ้านให้กับน้องฮายให้สมบูรณ์ครับ
ตอบแทนที่น้องฮายได้ทำเพื่อครอบครัวครับ
ที่คุณาลัยนะคะเราเชื่อว่าบ้านเป็นมากกว่าปัจจัยสี่
เพราะบ้านนั้นคือจุดเริ่มต้นของความสุขของทุกคนในครอบครัว
คุณาลัยเนี่ยจึงนำแนวความคิดที่สำคัญเนี้ย ไปต่อยอดในการดำเนินธุรกิจอยู่เสมอ
จึงเป็นที่มาของสิ่งที่เรายึดหลักในการดำเนินธุรกิจ
ด้วยมุมมองที่ว่า คุณอะไรสร้างพื้นที่สร้างความสุข
ทางคุณาลัยนะคะ ให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวมาก
เมื่อได้ ดูรายการเกมต่อชีวิตสิ่งที่มากระทบในจิตใจเลยนะคะ
ก็คือมีอีกหลายครอบครัวที่ยังเดือดร้อนอยู่
แล้วก็ไม่มีแม้กระทั่งบ้านที่ปลอดภัย
ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของแนวความคิดที่ถ้าเราจะไปทำความดี
หรือทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้บ้างเนี่ยการสร้างบ้าน
ซึ่งเป็นพื้นฐานของครอบครัวให้กับผู้ที่ยังมีปัญหาอยู่แบบนี้ค่ะ
น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี และคุณอะไรก็จะพยายามที่จะส่งต่อความสุขนี้ต่อไปค่ะ ถ้าบ้านเสร็จแล้วผมสัญญาครับว่าเดี๋ยวจะนำภาพมาให้
คุณผู้ชมได้ชมกันครับถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสใน
การช่วยเหลือครอบครัวของคุณ เพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ Facebook เกมต่อชีวิต พบกับผมและคำถาม สี่ ข้อ ลุ้นเงินรางวัลสูงสุดไปต่อชีวิต หนึ่งล้านบาท ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิต สวัสดีครับ

วิกฤตจริง ๆ อยากให้มาสมัครรายการนี้
เพราะว่ามันทำให้เรามีชีวิต
เหมือนมีชีวิตใหม่อีกชีวิตหนึ่ง
ถึงแม้ว่าเราจะจมดินไปแล้วก็ตาม